ในยุคพลเอกชาติชายชุนฮวันบอกว่า
เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า อืม
แต่ยุคนี้สมัยนี้ค่ะเปลี่ยนถนนเป็นสนามรบนะคะ
ล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
กลุ่มเขาเป็นคู่อริกันมาพร้อมเลยนะคะอาวุธครบมือ
ทั้งมีดทั้งปืนนะคะแล้วชาวเน็ตเนี่ย
ที่เขาไปประสบเหตุแล้วเขาใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะ

คลิปนี้เป็นกล้องแรกนะคุณเห็นใช่ไหม
โอ้โหมาเป็นขยงเป็นฝูงแบบนี้ค่ะ
ทานโทษมาเป็นขยงแบบนี้ค่ะ
คือชาวบ้านเนี่ยเขาถ่ายคลิปนี้ไว้ได้นะคะ

เป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะในจังหวัดราชบุรี
ยกพวกตะลุมบอลนักเรียนช่างต่างสถาบัน
บนถนนสายศรีเมืองไปทางตลาดกำนันหลัก
เขตเทศบาลเมืองราชบุรี
ก็โพสต์คลิปเช่นเดียวกันรับอีกมุมหนึ่งนะบอกว่า
ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นถือมีดไล่ฟันคู่อริ
ตัวเองกำลังขี่รถจักรยานยนต์หนี
พร้อมกับพร้อมกับระบุบอกว่าโชคดีที่อีกฝ่ายหนีทัน
ไม่อย่างนั้นคนคงมีคนเสียชีวิต
แล้วก็ทำให้รถต้องหยุดหยุดนะดูนักศึกษาเขาตีกัน
หลายคนก็ต้องพยายามที่จะวิ่งหนีหลบตาย
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะโดนลูกหลงเนี่ยนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปแน่นอน
ทุกคนก็อยากให้แก้ปัญหานักเลงนักเรียนตีกันแบบรายวันแบบนี้
บอกว่าเอาจริงเอาจังสักทีเถอะ
สงสารคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนอะ